เดี๋ยวให้ดูคลิปนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
รถบรรทุกคันหนึ่งโดนตำรวจไป
ข้อหาบรรทุกน้ำหนักเกิน
แล้วตำรวจเนี่ยรีดหมื่นคืนพัน
ให้คลิปมันเล่าเรื่องคุณผู้ชมดูค่ะ
เนี่ยอะ ครับ เอาเนี่ยเอาขึ้นไป ผมจะบอกนายว่าหมื่นนึงว่าไอ้นี่ของผมจะเอาหมื่นนึง ครับ เอาขึ้นไป

ทำไมเรียกรับโหดจัง

นี่คือไม่ใช่รีด
เอาใหม่เรียกเรียกรับหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน

เรียกก่อน แต่ว่าเอาคืนไปพันหนึ่ง
เผื่อไปเป็นค่าน้ำมันค่าข้าวเอาไป
แปลว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไปหมื่นเดียว

ก็เนี่ยนั่งอยู่แบบนี้ค่ะอยู่ตรงพวงมาลัยแบบนี้

ถ้าเกิดว่าจะส่งตัวไปศาล
เรื่องบรรทุกน้ำหนักเกินนี่เสียค่าปรับที่สารสองหมื่นนะจ๊ะ
ให้ตำรวจเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน

จะเจอตำรวจใจดีแบบนี้ที่ไหนอีกในโลกใบนี้

คลิปนี้ค่ะคนขับรถบรรทุกเขาคุยกับตำรวจ
คือเขาขับรถหกล้อที่บรรทุกกากมันมาไง
หนองสวงอยู่ที่อำเภอขามทะเลสอที่นครราชศรีมา

แล้วตำรวจสังเกตว่ารถบรรทุกคันนี้มันผิดสังเกตหรือเปล่า

ขอดูใบชั่งน้ำหนักสิ่งของที่บรรทุกมา
ทางคนขับรถบรรทุกเองก็บอกตำรวจไปนะคะ
บอกว่า เอารถไปชั่งน้ำหนักที่ด่านชั่งน้ำหนัก
จะดูเลยเพื่อดูว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไหม

จะพาไปโรงพักอย่างเดียวบอกว่ารถคุณบรรทุกน้ำหนักเกิน

ถ้าเกิดไปถึงศาลแล้วเนี่ยโดนค่าปรับสองหมื่นนะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยถามกลับมาบอกว่าจะเอายังไง

แต่ว่าผมก็จะยืนยันเอาไปชั่งน้ำหนักก็ได้

ใช่ค่ะทีนี้พอพูดแบบนี้
ตำรวจถามว่าจะเอายังไงจะให้ช่วยยังไง
คนขับรถบรรทุกก็เลยบอกว่าผมไม่มีตังค์หรอก
ถ้าเกิดว่าไปขึ้นศาลแล้วโดนสองหมื่นอะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าอะหามาจ่ายหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทละกัน
มันก็เลยเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
แล้วพอตำรวจนับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันใช่ไหม

เผื่อเอาไปกินข้าวเผื่อไปเป็นค่าน้ำมัน
แปลว่าตำรวจเนี่ยเอาไปหมื่นเดียว
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยนะคะ
ตำรวจในคลิปเนี่ยติดต่อคนขับรถบรรทุกมานะ
บอกว่าช่วยลบคลิปให้หน่อย
เดี๋ยวผมคืนเงินให้หมดเลยก็คืน

แต่เนี่ยคลิปมันโอ้ยคนเขาแชร์ไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่ดาบตำรวจในคลิป
ต้องการฟังไงคะว่าอาจจะชี้แจงว่ายังไง

คงต้องรออีกทีนึงนะ
ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเหมือนกับสิ่งที่คนขับรถบรรทุกบอกหรือเปล่า

จะเอารถไปชั่งดูว่าแบบน้ำหนักเกินไหม
แต่ตำรวจไม่เอาแล้วก็จะเรียกรับเงินอย่างเดียว
เดี๋ยวต้องประสานแล้วก็ตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
อันนี้ที่หนองสวงขามทะเลสอโคราชค่ะ
กลายเป็นคลิปเฉาสวย ตำรวจอีกแล้วเหรอฮะ ใช่ อืม